ดูเหตุการณ์ที่สุราธานีนะฮะเพราะว่ามีเหตุคนงานลานปามเป็นชาวเมียนมานะฮะ
ใช้ท่อนเหล็กแทงปาล์มตีหัวเพื่อนจนเสียชีวิต
มแค้นคือถูกผู้ตายเนี่ยเมาพอเมาแล้วส่งเสียงดัง
เคาะประตูห้องก่อกวนกลางดึกเลยก็เลยไม่พอใจตีหัวซะเลยนะฮะ
นี่ฮะกรณีแรงงานเมียนมาถูกฆ่าตายภายในลานปาล์มน้ำมันแห่งหนึ่งที่หมู่หนึ่งตำบลศรีวิชัย

ผู้ตายก็คือนายยะแวร์อายุสามสิบสี่ปีนะครับ
ที่เป็นแรงงานชาวเมียนมาและมาทำงานในลานปามแห่งนี้ได้ประมาณ สาม ปี
ผู้ก่อเหตุก็เป็นเพื่อนร่วมชาติแล้วฮะ
คือนายโพชูนะครับหลังก่อเหตุก็หลบหนีไป
ส่วนอาวุธเนี่ยคุณโอ้โหเหล็กท่อนยาวแบบนี้นะฮะ
ตำรวจตรวจสอบภาพจากวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าผู้ก่อเหตุจะหลบหนี
เห็นครับเห็นนายโพชูผู้ก่อเหตุ เดินสะพายกระเป๋าเป้ออกจากจุดเกิดเหตุ
ผ่านหน้ากล้องไปและหันมาโบกมือลาเพื่อนที่ทำงานก่อนเดินหายไปนะฮะ
อันนั้นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ ค่ะ
มีไหมฮะภาพวงจรปิดนะฮะนี่คุณผู้ชมจะเห็นไหมฮะ
นี่เขาเดินออกจากที่เกิดเหตุนะสะพายกระเป๋าเป้ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แล้วก็โบกมือลาเพื่อนเออ ใช่ฮะ แล้วก็เดินไป
จากนั้นกล้องวงจรปิดอีกจุดนะครับซึ่งอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตร
สามารถจับภาพได้ขณะที่ผู้ก่อเหตุซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์รับจ้าง
นี่มาแล้วฮะมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองสุราชธานีนะครับ
สอบถามชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้กับลานปาล์มแห่งนี้นะฮะให้ข้อมูลบอกว่านายโยะแวร์ผู้ตายเนี่ยเป็นคนชอบดื่มเหล้า
พอเมาก็มักจะหาเรื่องและเคาะประตูห้องข้าง
ตอนกลางค่ำกลางคืนเนี่ยโอ้โหเคาะจังเลยนะฮะ
ทำให้มีปัญหากับเพื่อนข้างห้องโดยเฉพาะกับนายโพชูผู้ก่อเหตุ
ครั้งนี้ก็คาดว่าผู้ก่อเหตุคงจะทนไม่ไหว
จึงลงมือทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับ
คุณผู้ชมฮะตำรวจดูเบาะแสของผู้ก่อเหตุที่หลบหนี

ตำรวจสพพุนพินติดตามจับกลุ่มตัวนายโพชูผู้ก่อเหตุได้
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสุราธานีนี่แหละฮะ
หนีข้ามอำเภอยังไม่ได้หนีออกนอกจังหวัดนะครับ
เบื้องต้นรับสาภาพว่าลงมือฆ่านายยะแวร์จริง
มูลเหตุเกิดจากที่ผู้ตายเมาแล้วก็ชอบหาเรื่อง
แล้วก็ชอบฟ้องเจ้าของลานปามนะ
เวลาที่ผมทำอะไรผิดเขาก็ชอบไปฟ้อง

แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ